คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ทำงานเป็นพนักงานในคลินิกเสริมความงาม
แถวลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร

แงนหน้าไปมันไปเจอรูบนเพดาน
แล้วเพราะว่ามันมีกล้องแอบติดเอาไว้

ในห้องน้ำแล้วถามว่าคนที่ทำคือใคร

สุดท้ายเอาเรื่องไปบอกผู้บริหารไปไกลเกลี่ยกัน
บอกว่าโอ๊ยคนนี้เขาจิตไม่ค่อยปกติ

เขาไม่ได้เอาคลิปไปทำอะไรเขาแค่เอาไปช่วยตัวเอง

แต่มันก็ไม่ควรจะทำแบบนี้หรือเปล่าล่ะ

นักงานเขาบอกว่าอ้าวแล้วมันคือส่วนตัวของฉันหรือเปล่าล่ะ

และนี่มันคือที่ทำงานด้วย
นี่คือห้องน้ำของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง

ฝ้าเพดานมันมีรูอยู่ตรงข้างที่ระบายอากาศ

ความสูงมันสักสองเมตรห้าสิบได้นะฮะมันมีกล้องเนี่ยฮะติดเอาไว้ข้าง
กับพัดลมระบายอากาศนะฮะแน่นอนมันถ่ายจากด้านบนก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าห้องน้ำมุมกล้องเนี่ยมันตรงกับตรงชักโครกพอดีพอดีคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นผู้หญิงเอาไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

และลูกค้าที่เคยไปใช้บริการก็ตกใจด้วย

อะไรแบบนี้นะฮะผู้หญิงคนที่โพสต์เนี่ย

ไม่ได้มีเจตนาจะทำลาย

และถือว่าเป็นภัยสังคมรูปแบบหนึ่ง
ฟังเสียงเธอนิดหนึ่ง
เรามองว่ามันเป็นภัย
ต่อสังคมเนอะเพราะว่าเข้าห้องน้ำ

แล้วเราไม่โอเคกับการจัดการ
ปัญหานี้ของทางคลินิก

เธอแจ้งความไว้เรียบร้อยนะครับ

ตัดสินใจลาออกเลยหลังรู้ว่า
ผู้ชายในคลินิกพนักงานด้วยกัน

ติดตั้งกล้องเองแต่ทางผู้บริหาร

ก็บอกว่านายเอ็มเขามีอาการป่วยทางจิต

ฟังอีกคนนึงที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
เขามีอาการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
เหมือนเหมือนประมาณว่า
ถ้ามีอะไรที่ขัดใจหน่อย

ก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา

มาให้ดูว่าเนี่ยเขายังต้อง
เข้าไป รักษา
ในโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่

คือตอนนี้หลายคนเริ่ม

ฉันเคยไปทำหน้าทำสวยที่นี่
ฉันเคยไปเข้าห้องน้ำห้องนี้เอ้ามันจะมีคลิปฉันหรือเปล่า
ย้อน time machine ดู เออแล้วไปติด

ตอนนี้นะผู้จัดการของคลินิกเขาบอกว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ย
ทางผู้บริหารก็เรียกนายเอ็มนายเอ็มเป็นพนักงานของคลินิกเหมือนกัน
ไปถามเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาไปติดตั้งกล้องในห้องน้ำนี้จริง
แล้วยืนยันไม่ได้มีการนำภาพที่ได้มาไปเผยแพร่ในโซเชียล
เพียงแต่เก็บเอาไว้สำเร็จความไคร้เท่านั้น
คุณผู้ชมตั้งแต่กุมภาพันธ์ไม่รู้ได้คลิปของคนไปกี่คนนะฮะ
ถึงแม้จะไม่ได้เผยแพร่ก็ตามแต่มันก็ทำให้หลายคนเริ่มไม่สบายใจ
มันมีคลิปอะนะฮะตอนนี้มีการแจ้งความแล้วกับนายเอ็ม
เจ้าตัวเองก็มีการถูกพ้นสภาพการเป็นพนักงานไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา

ถึงแม้เขาบอกว่าเขาเก็บเอาไว้คนเดียวก็ตาม
ตามไปดูแล้วก็ลบซะให้หมดเลยนะครับ